ณขณะนี้คิดว่าทั้งสองพักกำลังทำอะไรกันอยู่
กำลังกำลังต้องดำเนินการแบบไหนเพื่อให้ตำแหน่งประธานสภาอยู่กับตัวเอง
คือมันเป็นจุดของการที่จะบอกลากัน

เพราะว่าสามร้อยสิบสองเนี่ย
มีตำแหน่งของจริงตำแหน่งเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณพิธาจะโดนเรื่องไอทีวีหรือไม่โดนก็ตาม

มาถึงกรณีของคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงคุณชัยเกษม

สวคนที่แต่งตั้งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สมการทางการเมืองเนี่ย แบบมันถูกออกกันเอาแล้วว่า ถ้าฝั่งหนึ่งถ้าชนะ
เนี่ยนะครับไม่เกินนะครับสามร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยไม่มีทางจัดตั้งรัฐบาลได้
ฝ่ายที่แพ้ก็อย่าแพ้เกิน หนึ่งร้อยยี่
เมื่อแบบทางการเมืองมันถูกออกกันมาในลักษณะอย่างนี้นั้นเนี่ย
มันก็ต้องบีบให้มันมาเป็นช่องทางอื่น
ต้องพลิกคั่วแล้วจับจัดสูตรรัฐบาลใหม่พลิกคั่วกันใหม่

ก็คือหมายความว่าถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ย
แน่นอนที่สุดทุกอย่างเนี่ยยอมพักเพื่อไทยกันไปง่ายเนี่ย

ก็ไปวัดดูเอากันในวันนั้นว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นมาอย่างไร
เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ

อยู่ดีๆพรรคเพื่อไทยแสดงเจตนาอยากได้

ไอ้นี่ถ้าไม่ต้องการจะสร้างเรื่องหาเรื่องเพื่อ
ที่จะเลิกราแล้วไปทำทำไม คืออันนี้มันเป็นจุดที่จะทำให้เกิดการแยกวงกัน
เขาเป็นคู่แข่งทางการเมืองอย่างแท้จริงแต่กระแสประชาธิปไตยบังคับให้เขาจับมือกัน
จับมือกันก็สามร้อยสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นวันพรรคเพื่อไทยถ้ายังยืนอยู่ในลักษณะนี้ก็สามร้อย
เพราะฉะนั้นที่ผมดูปรากฏการณ์ก็คือว่าทำไมต้องไปลงที่บิ๊กป้อม

ก็เพราะไอ้สามร้อยสิบสองมันจัดรัฐบาลไม่ได้ไง

ไปจับกันใหม่แล้วให้เพื่อไทยเป็นนายกไม่ได้เหรอ
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีก็ได้แค่สามร้อยสิบสองจะเอาสวมาจากไหน
เขาล็อกมาว่าจะต้องเป็นบิ๊กป้อมอย่างนี้เหรอ?
ก็นี่ไงก็แบบมันถูกออกไม่ฉะนั้น

มันถูกออกเพื่ออะไรที่บิ๊กป้อมจะต้องเป็นนายกครับคุณจตุพรใน

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าแล้วทำไมอยู่ดี
ชื่อสุชาติตันเจริญจึงโผล่มา
นะครับทั้งที่สุชาติออกจากพลังประชารัฐเข้ามาพรรคเพื่อไทย
แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยแทบจะไม่พูดถึงสุชาติตันเจริญเลยเนี่ย
แต่ว่าก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มาติดกับสามร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนกัน
และที่สำคัญในเงื่อนไขอื่นๆเรื่องอยากกลับบ้าน
เรื่องในกรตในกรตในกรกตและเรื่องอื่นมันเป็นองค์ประกอบกัน
อันนี้ในมุมของคุณจตุพรที่มองนะว่าว่าเพื่อไทยที่จะยอมถ้าเกิดจะให้บิ๊กป้อมเป็นนายกเพราะมันมีเงื่อนไขอื่นเข้ามาด้วย
ถูกต้องเพราะว่ากรรมการบริหารพรรคจะพูดอย่างไร ก็พูดไป
แต่ท้ายที่สุดก็ต้องเอาความต้องการของเจ้าของพักนะ
ตลอดระยะเวลาก็เป็นอย่างนี้กันมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความต้องความต้องการคืออะไรฮะ
ความต้องการคือต้องการกลับบ้าน เขาจะกลับในวันที่มันเป็นไปไม่ได้คุณเศรษฐาจะเป็นนายกได้ไง
อันนี้คือหมายถึงคุณทักษิณ ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันต้องมีสูตรที่พิสดารแต่ว่ามันต้องแหวกสิ่งที่เคยประกาศ
ซึ่งแน่นอนที่สุดเนี่ยครับพรรคก้าวไกลเขามีอนาคต เขาก็ต้องยืนหยัดคำประกาศของเขามีลุงไม่มีเรา พรรค พรรคเพื่อไทยก็มาประกาศตอนหลังใครก็ไม่เชื่อแต่มันก็ต้อง ก็ ไปเป็นฝ่ายค้าน

ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
จะกระทำในนามพรรคหรือว่าจะมีการกระทำในลักษณะเป็นตัวบุคคล
ที่ผมบอกว่า จำนวนถึงขั้นเสาวภาแตกนั่นแหละ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิด
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ